ข้ามอ่าวไทยพัทยาหัวหินอย่างเต็มรูปแบบ
เพื่อทดสอบความพร้อมของระบบ
ก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปทดลองใช้ฟรี
ในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้นะครับ
ซึ่งจะสามารถย่นระยะเวลาการเดินทางจาก ห้า ชั่วโมง

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ท่าเรือแหลมบาลีฮายพัทยาแห่งนี้นะคะ
ก็จะเป็นจุดที่ทางกรมเจ้าท่าได้กำหนดไว้ว่า
ที่จะมีการเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ทดลองใช้ สิบห้า วัน

ซึ่งที่นี่เองก็จะมีทั้งเรือทั่วไป
เรือข้ามฟากไปยังเกาะล้านรวมถึงสปีดโบ๊ทค่ะ

เป็นเรือคาตามารันสองท้องจุคนได้ถึง สามร้อยสี่สิบหก คนค่ะ
เชื่อมการเดินทางข้ามอ่าวไทยพัทยาจังหวัดชนบุรี
และหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
เรือออกจากท่านะคะ ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีค่ะ
ซึ่งการเดินเรือจากที่พัทยาไปจนถึงหัวหินนะคะ
ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที
หรือระยะทาง หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรนั่นเองค่ะ
ภายในห้องควบคุมกัปตันจะคอยดูเส้นทางเดินเรือ
จะมีเรด้าและแผงควบคุมต่าง
และมีความชำนาญในการเดินเรือค่ะ
ซึ่งความเร็วที่ใช้นะคะก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ น็อต
หรือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ผ่านทะเลอ่าวไทยที่วันนี้มีคลื่นลมค่อนข้างแรง
สำหรับท่าเทียบเรือที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี้นะคะ

ก็คือที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็ที่เขาตะเกียบแห่งนี้นะคะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะถือว่าเป็นท่าเรือสำรองค่ะ
หากว่าในกรณีที่มีคลื่นลมแรง
เรือไม่สามารถจอดท่าที่หัวหินได้นั่นเองค่ะ
นายสรศักดิ์แสนสมบัติอธิบดีกรมเจ้าท่า
บอกว่าอาจจะมีการปรับแผนเรื่องท่าจอดเรือ

ที่เป็นขององค์การสะพานปลามาอย่างท่าเรือเขาตะเกียบ
ผู้ประกอบการจะต้องย้ายบูธขายมาตั้งณจุด

ท่องเที่ยวก็ต้องใช้ระยะเวลาเดินทางเข้าตัวเมืองมากยิ่งขึ้น
คาดว่าในช่วงทดลองเราคงจะปรับแผน
มาขนผู้โดยสารมาขึ้นที่ ท่าที่เขาตะเกียบนะครับผม
ก็จะเป็นการทดสอบแล้วก็จะประเมิน
ก็คง ตัดสินใจในเรื่องต่างในการปรับปรุงให้เกิดความปลอดภัย
ซึ่งท่าที่เขาตะเกียบนี้มีความปลอดภัยในการเทียบท่า
เป็นมาตรฐานที่กรมเจ้าท่าได้ดำเนินการออกแบบและก่อสร้าง
เพิ่งเสร็จใหม่นะครับร่องน้ำก็อยู่ที่สามเมตร
ซึ่งเพียงพอสำหรับการเทียบเรือโดยสารของเรา
การทดลองเดินเรือวันนี้ผ่านไปได้อย่างราบรื่นค่ะ
และจะเปิดให้บริการเป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนฟรี
วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมที่จะถึงนี้
เส้นทางข้ามอ่าวไทยจะช่วยประหยัดเวลาและร่นระยะเวลาในการเดินทางจากพื้นราบ
ที่มีปัญหาการจราจรติดขัดจาก สี่ถึงห้า ชั่วโมงเหลือเพียงประมาณ สอง ชั่วโมง

และตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ
โดยเก็บค่าโดยสารคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนต่อเที่ยวค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน